ไปเที่ยวกันต่อดีกว่านะเดี๋ยวจะพาไปอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
โอ้โหใครที่ยังไม่มีแผนที่จะไปไหนไปเที่ยวที่นี่ได้เขาบอกว่าหนาวเหมือนกัน

นี่แหละครับประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างพาครอบครัวเดินทางไปเที่ยวชมความสวยงามไปรับลมหนาวกันที่
สวนไผ่กิมซุงที่บ้านโนนไม้แดงเหนือตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับ
สำหรับสวนไผ่แห่งนี้นะครับก็เต็มไปด้วยบรรยากาศที่มันร่มรื่นของต้นไผ่นะครับ
แล้วก็นักท่องเที่ยวยังสามารถนั่งเรือชมสวนชมธรรมชาติได้ด้วย
เพราะว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไผ่ตามชื่อเลยครับ
สำหรับสวนไผ่กิมซุงนะครับเป็นแนวความคิดของคุณทรงยศจำลองมุก
เป็นเกษตรกรชาวตำบลท่าช้างที่เปิดสวนเนี่ยภายใต้ชื่อ
สวนทรงยศไผ่กิมซุงเมืองโคราชพี่เขาทำอย่างนี้ครับ
เนรมิตบริเวณสวนของตัวเองนะในพื้นที่สามสิบไร่ที่แต่เดิมเนี่ย
ลูกไผ่กิมซุงเอาไว้แล้วก็ทำเกษตรแบบผสมผสาน
ให้มาเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของจังหวัดนครราชศรีมาครับ
ไผ่เต็มไปหมดเลยนะครับโอ้โห มันร่มรื่นนะ โอ้
เดินเข้าไปในสวนไผ่แบบนี้นะครับ
แล้วก็การเดินเข้าไปในที่นี่นะครับ
คุณทรงยศเนี่ยเขานำวัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่แล้ว
นั่นก็คือไม้ไผ่มาทำเป็นสะพานไม้ไผ่แบบนี้
นี่เดินก็ได้นั่งก็ได้ ค่ะ
ชมวิวทิวทัศน์ไปสวยงามสบายใจจริงนะครับ
แล้วที่สำคัญนะในทุกวันอาทิตย์ที่สวนไม้ไผ่แห่งนี้

เดินชมสวนแล้วก็ได้ช็อปในตลาดกันด้วย

เขาจะมาขายผลผลิตทางการเกษตรอีกด้วย

แต่เขาบอกว่าได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเลยทีเดียว

ยิ่งในช่วงสภาพอากาศที่หนาวเย็นแบบนี้
เขาบอกว่าเหมาะกับการเดินชมสวนไผ่กับบรรยากาศดี

แล้วก็มีจุดถ่ายรูปจุดชมวิวหลายจุดเลยทีเดียว
ในช่วงวันหยุดสุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
โอ้โหเขาบอกว่าคนเนี่ยเยอะมาก
ชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับ
เดินทางมาเที่ยวชมความสวยงามของต้นไผ่กิมซุง

อยู่ในป่าไผ่นะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง

มองเห็นหน้าตาตัวเองชัดเจนจนอยากจะโดดลงไปเลยนะ
ใส่หน้าตัวเองเหรอไม่อยากเห็น